คุณผู้ชมมาเรื่องเคยซี้คนเคยซี้สองเกลอ

ดูกินแหนงแคลงใจกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
แล้วก็ดูไม่ได้จูบปากไม่ได้รักกันเหมือนเดิม
คือจริงมันมีหลายเรื่องเลยนะที่เกี่ยวข้อง
มีการไปยื่นหลักฐานที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพราะว่าเขาเชื่อไงคะว่ามีทั้งตำรวจมีทั้งทนาย
เบื้องหลังคดีของคุณเอมมี่อมาเรีย

ตำรวจอย่างน้อยสองนายนะครับแล้วก็พลเรือนอย่างน้อยสี่คน
ค่ะแต่ทีนี้ทางด้านฝากฝั่งทนายตั้มเอง
เขาก็มีการออกไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วบอกเรื่องนี้ยินดีที่จะให้ตรวจสอบ
แล้วมันก็มีคลิปเสียงสนทนาเรื่องของการวิ่งเต้นคดี
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์นายอัชริยะก็ปล่อยออกมา

ใช่มากล่าวหา
ทนายตั้มบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะชี้แจงนะ
เรื่องคลิปที่วิ่งเต้นรับเงินอะไรเนี่ยนะคะ
แต่อาชญะเวลาที่เขาโพสต์หรือว่าที่เขาไลฟ์

แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่ายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นใคร

เขาก็ไม่ได้เซ็นเซอร์เสียงบุคคลในคลิปนะ
เวลาเขาคุยกันเขาเรียกกัน ชื่อตัวเอง

แต ชุดนี้คือเมื่อวาน ที่มีการไลฟ์คุณ มีคดี่ ยาเสพติด อยู่ใน เรือนจำ มากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

เข้าไปดูใน ห้าสิบสาม นาทีนี้เนี่ย
มีปล่อยคลิปเสียงออกมาใหม่อีกสองคลิปนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาไล่เรียงมาดูกันหน่อยว่า
ไอ้สองคลิปที่ปล่อยมาเมื่อคืนนี้
มันมีคลิปอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง

ความยาวสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นเสียงสนทนาระหว่างผู้ชายคนหนึ่ง

คุยกันเรื่องพฤติกรรมของ บุคคลคนหนึ่ง

อัจฉริยะจะเรียกว่าคนรูปหล่อ
ใช่ฮะ ครับ อันนี้คุณผู้ชมนึกออกนะว่าเขา น่าจะหมายถึงใคร

เหมือนกับทั้งสองคนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง

เพื่อให้กับคนรูปหล่อเร่งทำคดีความ

บางทีบอกว่าห้าแสนจะเรียกเจ็ดแสนอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นคลิป แรกที่ออกมาประมาณ สามถึงสี่ นาที ที่พี่น้อง ประชาชนทุก คนนะครับ
เรียกเจ็ดแสนรับไปแล้วห้าแสน

คลิปที่สองเนี่ยความยาวสักประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ นาทีเนี่ยแหละค่ะ
เป็นบทสนทนาระหว่างผู้ชายสอง
คน คนนึงผู้ชายคนนึงเนี่ยนะ
เรียกผู้ชายอีกคนนึงว่าท่าน
เดี๋ยวดูนะว่าท่านคนนี้
คือไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเป็นข้าราชการอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปฟังคลิปที่สองที่ผู้ชายสองคนคุยกัน
บางช่วงบางตอนที่เราเลือกไฮไลท์ไฮไลท์เนี่ยมาให้ฟังกันก่อนค่ะ

วันนั้นคุยกับพี่พี่น่าจะเข้าใจผมแล้วนะ

แย่จังเอาชื่อผมไปแอบอ้างอย่างเงี้ย มัน หรอ

ครับก็ท่านอัยการครับ
แล้วแกทำท่าตอนแรกแกจะไม่คืนตังค์ผม

แล้วแกก็เอาไปห้าแสนแกบอกแกต้องไปเดินเรื่องตรงนู้นนี้

เขาคืนมาสี่แสนห้าตอนแรกเขาจะตอนแรกเขาจะเอาไว้แสนนึงอะ
มันเกิดไว้เท่าไหร่นี่มันเกิดไว้ห้าเหรอ ใช่
ครับ มันเก็บมันเก็บเป็นค่าอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขา
ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วที่สำคัญเขาบอกเขาจะคืนผมหมดเลยถ้าเขาทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ

เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยผมมองดูแล้วเขาจะเรียกผมเยอะ

แล้วเขาเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่บูมมามากเลย
ผมเนื้อปูนี่ผมส่งให้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เวลาไปกินอะไรที่กรุงเทพก็พาโอ้เพื่อนไปกินกันพวกทีมทนาย เมื่อวาน
เมื่อวานน่ะ เจอพี่ คือผมผมไปถาม ครับ

ผมเสียเงิน ครับท่าน ผม ผมผมอะผมเข้าใจ
ถ้าเป็นจริงๆอะโดนไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย

เรื่องต้องการให้ลงโทษให้คุ้มกับที่เงินมันเอาผมไปไง
ต้องการให้มันมีมากกรรมเท่านั้นเองอย่างอื่น
ผมผมไม่อยากมีศัตรูผมให้ผมช่วยอะไรผมก็ช่วยหมดนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องประเด็นนี้เรื่องประเด็นเดียวเองฮะ
โทษทีท่านอาจารย์ทำไมตอนนั้นไม่ช่วยผมฮะ

มันแก้ไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาแก้แก้

ถ้าจะอยู่ไปแก้เองทำทำไม่ได้จริงๆนะ

ก็คุณผู้ชมได้ฟังกับหูไปแล้วล่ะนะ
ก็เป็นคำเรียกที่เขาเรียกกัน
ทั้งสองคลิปเนี่ยนะตอนที่นายอัจฉริยะเขาไลฟ์เขาก็บอกค่ะ
บอกว่าทางชมรมไม่ได้ระบุนะว่าเป็นเสียงของใคร
อยากให้ทางประชาชนทั่วโลกฟังแล้วก็พิจารณากันเอาเอง
ทั้งสองคลิปนี้ทางชมรมยืนยันด้วย
บอกว่าได้รับการยินยอมจากผู้เสียหายแล้ว

แต่เรื่องเหล่านี้นะคุณผู้ชมต้องไปย้อน

ต้องไปฟังตั้งแต่คลิปแรกคลิปที่สองที่นายอาชญะปล่อยมาตั้งแต่วันศุกร์
ถึงจะเข้าใจเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่นายอาชียะไลฟ์
เขาเผยพฤติการของคนรูปหล่อหลายเรื่อง
เป็นพฤติการของคนรูปหล่อที่พี่น้องประชาชนยังไม่เคยทราบ

กว่าจะมาถึงอีกสองคลิปนี้ที่เป็นเสียงผู้ชายคุยกันเนี่ยนะครับ

ใช่เพราะว่า ตัวละครจริงมันจะ มีความเกี่ยวเนื่องกันหมด นะคะ ถ้า ต้องไปใครที่จับผมได้ แล้ว อืม
มันจะไปจับต้นชนปลายได้ถูกนะถ้าเราฟังนะ
แล้วก็ อันนี้เนี่ยที่เรา ฟังไปแล้วเราก็โอ้โห หัวหน้าขบวนการใหญ่หรือ รายใหญ่

แต่นายอัชริยะบอกว่ายังยัง

ยังไอ้ที่ปล่อยเมื่อคืนเนี่ยสองคลิปยังไม่ได้สำคัญนะ
เพราะว่าจริงมันมีคลิปเสียงสำคัญ
ของคนรูปหล่ออีก
ยังไม่ปล่อยออกมาเดี๋ยวรอกันหน่อย

จะได้รับทราบเรื่องราวที่มันชัดเจนมากขึ้น

อันนี้เอาจริงคุณดิฉันก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แต่คุณอาชียะเขาเอามาโพสต์เป็นภาพนะ
เอามาโพสต์เป็นภาพกุ้งมังกร
เราก็งงทำไมอยู่มีโพสต์ภาพกุ้งมังกร
เขาบอกว่านี่แหละมันจะเป็นคนที่คลี่คลาย

แล้วนายอาชริยะบอกอีกด้วย
บอกว่า ผมยัง มีหลักฐาน จากกล้อง วงจรปิดหัวหน้า ขบวนการใหญ่หรือรายใหญ่

กุ้งมังกรห้าหมื่นไปเกี่ยวกับเงินเรียกหักจากห้าแสนหรือเปล่า
กำลังบอกอยู่เพราะว่ามีการโอนไปแล้วสี่แสนห้าใช่ไหม
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกัน
แต่พอเห็นนายอัจฉริยะเคลื่อนไหวแบบนี้แล้ว

เพราะว่าเอาจริงก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้
จะเกี่ยวข้องกับทนายตั้มหรือเปล่า
เรียนแฟนเพจที่ผมรักอดทนหน่อยนะครับ
ผมบอกตัวเองด้วยครับไม่นานความจริงจะปรากฏ
ใช่ ผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไปอย่างดีที่สุด
พรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้เนี่ยนะคะ มีคดีหวย สามสิบ ล้าน ครับ เออ ใช่ ๆ
เอาใจช่วยผมและคุณลุงจรูนด้วยนะครับ
วันนี้ขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดที่ห้าแล้วนะ
เป็นนัดไต่สวนแม่ค้าคือเจ๊พัดเจ๊บ้าบิน
เดี๋ยวรอดูกันความคืบหน้าในวันนี้

นายตั้มบอกว่างานของผมทุกครั้ง
จะจบลงด้วยคนที่ได้และคนที่เสีย
ที่ผ่านมาด้วยงานและหน้าที่ของผม
อาจจะไปเหยียบเท้าใครหรือทำใครเสียผลประโยชน์
แต่ผมตั้งใจทำมาสิบสี่ปีแล้วครับ
และผมตั้งใจทำต่อไปให้ดีที่สุด

ไม่ชอบผมก็เกลียดผมคนเดียว
แต่อย่าทำให้คนรอบข้างของผมเดือดร้อน
อันนี้โพสต์เมื่อตอน สิบโมงห้าสิบสองนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้พอทนายตั้มโพสต์ข้อความไปเสร็จแล้วเนี่ย

ก็หนึ่งในนั้นมีภรรยาของหมวดจรูน
ก็คือคุณลาวัลวิมูล

เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจ
คนแรกเลยนะ ระบุข้อความคอมเมนต์แรกบอกว่า
ตั้งแต่ที่ทนายตั้มได้มาทำคดีให้กับครอบครัวป้า
ครอบครัวป้ารับรู้ได้ว่าทนายตั้มได้ทุ่มเท

ครอบครัวของเราสัมผัสได้ว่าทนายมีความจริงใจเหมือนคนในครอบครัว
มีอะไรก็คุยกันอย่างเปิดอก
ครอบครัวป้าขอเป็นกำลังใจให้กับทนายตั้มนะ
นี่คือคุณป้าลาวัลวิมูลไปโพสต์
หลังจากนั้นคนก็มาแสดงความคิดเห็นมาให้กำลังใจทนายตั้ม
มาให้กำลังใจภรรยาของหมวดจรูนด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
เรื่องระหว่างนายอัจฉริยะแล้วก็ทนายตั้มเนี่ย

สมมุติเป็นตัวละครใช้ชื่อฟ็อกซ์บ้าง
ใช้ชื่อจิ้งจอกบ้างใช้ชื่อคนรูปหล่อบ้าง
คาดว่า สาม คนนี้ สาม ตัวละครนี้เป็นคนคนเดียวกัน
ต้องติดตามเขาเรื่อยเหมือนกันล่ะครับนะฮะ